การรักต้องฆ่าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลากันหน่อยนะคะ
คือก่อนหน้านี้เขาเลิกรากันไปแล้วแหละสามเดือน
แต่เหตุผลแรกไม่ได้บอกว่าไปมีผู้หญิงอื่น
ทีนี้ไปสืบทราบมาว่าฝ่ายผู้ชายไปมีผู้หญิงใหม่
พอรู้แบบนี้ไปเลยค่ะคุณผู้ชมพกปืนไปเลยนะคะ
ไปกระหน่ำยิงฝ่ายชายแล้วปรากฏว่า
ไม่ใช่อดีตสามีเจ็บอย่างเดียวนะโดนลูกหลงด้วย
ชาวบ้านเขาโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกันนะคะ
นี่ค่ะจุดเกิดเหตุเป็นจุดรับซื้อน้ำยางนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสิบโมงที่ผ่านมานี่เอง
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณจุดรับซื้อน้ำยางสี่แยก
บ้านเขาวังชิงหมู่เจ็ดตำบลท่าโพอำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
ตำรวจเขาได้รับแจ้งเหตุ
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ

พอไปถึงทราบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บจากการถูกยิงสองคน
คนแรกชื่อว่านายสมนึกขุนนาราชอายุ ห้าสิบสี่ ปี

ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ท้องสามนัด
ส่วนอีกคนได้รับบาดเจ็บคนนี้โดนลูกหลง
ชื่อว่านายโกเมษหยดย้อยอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของธุรกิจรับซื้อน้ำยาง
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนกระบอกเดียวกัน
เข้าที่ชายโครงหนึ่งนัดได้รับบาดเจ็บ
แต่เคราะห์ดีนะคะมีพลเมืองดีมาเห็นเหตุการณ์

นำตัวทั้งสองคนไปส่งโรงพยาบาลได้ทัน
ทีนี้จากการตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะในพื้นที่จุดเกิดเหตุ

แล้วก็มีถังใส่น้ำยางถูกกระสุนเจาะจนน้ำยาง
คุณดูนะน้ำยางไหลแบบนี้ค่ะ
ของนายสมนึกผู้บาดเจ็บจอดอยู่ด้วยนะคะ
รวมถึงปืนที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่หนึ่งกระบอก
ส่วนผู้ก่อเหตุทราบต่อมาก็คือ

ชื่อว่านางประนอมแก้วละเอียดอายุห้าสิบเจ็ดปี
หลังก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปที่บ้านพัก

ตำรวจติดตามไปจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
พร้อมยึดรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งใช้เป็นยานพาหนะในการก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกนิพนธ์คงขวัญ
ผู้กำกับโรงพักคลองแงะบอกว่า
จากการสอบสวนทราบว่าสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้น
มาจากการที่นางประนอมมือยิง
เลิกรากับนายสมนึกอดีตสามีได้สามเดือน

โกรธแค้นที่นายสมนึกไปมีเมียใหม่

นางประนอมเนี่ยนะคะมาดัก รอ รอนาย สมนึกรอแล้ว รอเล่ารออีก ทราบว่าบ้านของผู้ก่อเหตุอยู่ที่ไหน ก็ตามไปก็ก็
จนกระทั่งนายสมนึกขี่มอเตอร์ไซค์มาจุดรับซื้อน้ำยาง
นายสมนึกเนี่ยจะเอาน้ำยางมาขาย
พอเมียเห็นเท่านั้นแหละค่ะพออดีตเมียเท่านั้นแหละค่ะพออดีตเมียเห็นเท่านั้นแหละค่ะ
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงทันทีสองนัด
นัดแรกมันพลาดนัดแรกที่ยิงไปเนี่ยไปถูกเจ้าของ

นัดที่สองกระสุนพลาดไปถูกถังน้ำยาง

แล้วพอเห็นแบบนี้ค่ะอดีตเมียของนายสมนึกก็กระหน่ำยิงอีก
จนกระทั่งปืนมันไปถูกนายสมนึก
กระสุนเจาะเข้าไปที่ท้องสามนัดได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่ตอนนั้นนายสมนึกค่ะ
ใจดีสู้เสือใจแข็งนะคะตั้งสติ
รีบเข้าไปแย่งปืนเอาไว้ได้
ส่วนนายประนอมพอเห็นท่าไม่ดีแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะ
รอนานหรือไม่อะ มาจากประมาณชั่วโมงได้ครับ มาถึงยิงกี่นัดครับ มันหมดเลยใช่ไหม เล็กได้ครับ
อ๋อพี่เห็นตอนนั้นพี่อยู่ตรงไหนครับตอนนั้น

พ่อจะรู้ว่าเขาหลบได้ทำไมเขา
ตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานางสมนึกเอ่อนางประนอมมือยิงเนี่ย

ข้อหาที่สองมีปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาที่สามคือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ